เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีพระฆ่าพระค่ะในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ซึ่งเป็นการยิงกันระหว่างหลวงตายิงหลวงลุง ตอนแรกกะว่าจะเอาให้ตายสุดท้ายแค่บาดเจ็บนะคะ
ปมเรื่องนี้มันเกิดจากการที่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
เรื่องนี้มันเกิดจากการที่นั่งฉันข้าวฉันเพลนด้วยกันสุดท้ายกระทบกระทั่งกันจนกระทั่งมีการยิงสนั่นคาวัดแบบนี้
เบื้องลึกเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
งามหน้าวงการสงฆ์อีกครั้งเกิดเหตุพระยิงพระศึกระหว่างหลวงตากับหลวงลุงชักปืนยิงหมดโม่กลางวงฉันเพล
เพราะดีที่เหยื่อดวงยังไม่ถึงคาดโดนกระสุนแค่บาดเจ็บสาหัสสยองตอนบ่ายวันที่เก้าพฤษภาคม
ตำรวจสภ.นากลางรุดไปตรวจสอบเหตุการณ์วัดราชสามัคคีบ้านหนองกรุงศรีตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพู
พบผู้ก่อเหตุคือพระบันดีเพียภูเขียววัยเจ็ดสิบสี่ปีพระลูกวัดนั่งรอมอบตัวอยู่พร้อมของกลางอาวุธปืนลูกโม่จึงคุมตัวมาสอบ
ส่วนคนถูกยิงคือพระวีรพงศ์อาสานามวัยห้าสิบเจ็ดปีพระวัดเดียวกันโดนกระสุนขนาดจุดสามสองเข้าที่สะโพกและขาหนีบบาดเจ็บหามส่งโรงพยาบาล
พระวันดีให้การรับสารภาพบอกเขม่นกับพระวีรพงศ์มานานแล้ววันเกิดเหตุเกิดกระทบกระทั่งกันตอนฉันเพลน
นั่งใกล้กันถูกดันอาสนะใส่เลยมีปัญหามองหน้ากันเมื่อกลับมาถึงกุฏิเห็นพระวีรพงษ์เดินมาใกล้ๆ
ด้วยความโมโหอารมณ์ค้างจึงชักปืนยิงใส่จนหมดโม่หกนัด
กระสุนด้านหนึ่งนัดคิดว่าตายแต่แค่บาดเจ็บ ภาชนะมันก็ใกล้กันน้ำ ที่มันแคบ เออที่มันแคบ เพิ่นก็เลยอยู่กันภาชนะตัวนี้เข้ามาใส่ปูนี่ เออใส่ปูปูก็เพียงออกมาปูเลยเดี๋ยวเบิ่ง
สินะ เออเพิ่นก็เลยว่าขึ้นมา เบิ่งหน้าเฮียงว่าซั่น ต้องการหยัง เออออกไปฮอดกุฏิว่ากัน เดียวแน่เลย มีล่ะครับมีตัวนี้ ตรงไหน ตรงไหนยิ่งมองไหน นายคน ถามมองมองยิ่งมองยิ่ง
ตำรวจนำตัวพระบัณฑีไปลาศิกขาบท
นำไปที่จุดเกิดเหตุเจ้าตัวบอกงานนี้กะเอาตาย

ชายที่ตนพกติดตัวมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
พอสบโอกาสจึงเอาออกมาคิดบัญชีแค้น
ด้านพระครูอดิศัยกิจจานุวัฒน์เจ้าอาวาสให้ข้อมูลว่า
พระวันดีบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มาห้าปี
ส่วนพระวีรพงศ์เพิ่งมาอยู่เมื่อเดือนมกรา
จริงทั้งคู่เคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน
ก่อนจะแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันสี่เดือน
โดยพระวีรพงศ์แม้จะอายุน้อยกว่าแต่ก็บวชมาก่อนหนึ่งพันศา
ทุกคนในวัดจะรู้ดีว่าทั้งคู่ระหองระแหงกันมานาน
ส่วนพระวีรพงศ์ก็ถือว่าพรรษาแก่กว่า
เปิดศึกแย่งชิงลำดับที่นั่งต่างๆในพิธีเป็นประจำ
เคยบอกให้เลิกแล้วต่อกันแต่สุดท้ายก็เกิดเรื่อง
เหมือนกับคนคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยบวชก่อนประมาณสักไม่ถึงปี
คนที่อายุมากกว่าจะบวชทีหลัง

บวชทีหลังก็ห่างกันห่างกันไม่เยอะ
ไม่ถึงขนาดว่าเป็นปีสองปี
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเตรียมสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้าน
ที่รับไม่ได้กับพระสงฆ์ที่ครองสมณะนุ่งห่มเหลือง
ก่อเหตุร้ายภายในวัดสร้างความแปดเปื้อนให้วงการผ้าเหลืองอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน